เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดชลบุรีมีหนุ่มโรงงานสามคนเขาก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะคะปรากฏว่ามีเพื่อนรุ่นพี่อยู่ดีๆก็ทำท่าเหมือนมาหาเรื่องแล้วก็เมามาด้วยสามคนนี้ก็เลยบอกว่าเห็นท่าไม่ดีกลับกันดีกว่าขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันไปรุ่นพี่คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ตาม แอืม ครับ ล้วก็เอามีดแทงจนเขาวิ่งหนีกันโอ้โหอุตลุดนะคะแต่มีหนึ่งในสามที่ถูกแทงจนอาการสา
ไหลอะไส้ทะลักออกมาเลยนะคะตำรวจสพนขามได้รับแจ้งว่ามีคนเจ็บสามคน
ถูกแทงที่ป้อมรอปภอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
นายวิรุธหนูป้อมอายุยี่สิบสามปี

เพราะถูกแทงที่ท้องจนไส้ไหลอะค่ะ
อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

นายธนายุทธ์ศรีมหาชัยอายุยี่สิบสองปี

นายเอนามสมมุตินะคะอายุ๑๘

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน

เขาก็ไปเที่ยวงานรื่นเริงของโรงงาน
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่สามคน

ซึ่งเป็นรุ่นพี่ทำงานโรงงานเดียวกัน

เฉียดที่โต๊ะมาหาเรื่องเขาเห็นท่าไม่ดีก็พากันออกจากงาน
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันไปจะกลับที่พักแล้ว
พอไปถึงขอบสระน้ำรุ่นพี่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมาอีกนะคะ
เรียกให้จอดแล้วเดินมาหาเอามีดแทงเลยอะ
แทงทั้งสามคนแล้วก็มีการท้าด้วยนะว่า
วันจันทร์เจอกันที่โรงงาน
สามคนนี้เขาบอกเลยว่าไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร
รับว่าเป็นคู่อริกันจริงแต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน

คือทั้งสามคนนี้พอโดนแทงก็พากันวิ่งหนีตาย
ไปที่รอปภไปที่ป้อมรอปภเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ
แล้วปุ๊บเราก็มาวิ่งมาแทงผมครับผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คือเราก็บอกว่าอยู่โรงงานเดียวกับผมเลยบอกว่าวันจันทร์เดี๋ยวเจอกันว่างั้น
มันบอก ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมก็โดนแทงแล้ว
ผมไม่วิ่งผมโดนหลายแผลกว่านี้
ทีมข่าวก็ลงไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
จุดที่คนเจ็บเขาไปขอความช่วยเหลือก็คือที่ป้อมรอปภปรากฏว่า

ก็เลยไปสอบถามเพื่อไปขอดูช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
แต่ทางรอปภบอกว่าดูไม่ได้มีกล้องแต่ไม่มีจอให้เชื่อมต่อเพื่อที่จะดูภาพ
รอปภที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไปประจำอีกจุดหนึ่ง
ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาเพื่อไปถามเกี่ยวกับรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเกือบจะตีหนึ่งอะค่ะ
มีคนขี่รถจักรยานยนต์พาคนเจ็บที่เจ็บหนักไส้ไหลอะนะ
มาร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าถูกแทงมา
พอคนเจ็บลงจากรถคนที่มาส่งก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลย
รอปภคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เลยรีบช่วย
ก็คนเจ็บถูกแทงที่ท้องไส้ไหลออกมาจริง

คนเจ็บให้ข้อมูลอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าเจ็บหนัก
ตอนนั้นก็คิดว่าคนเจ็บอาจจะเสียชีวิต
ที่ผ่านมาที่ประจำจุดตรงนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แต่รอปภก็ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
แล้วก็รีบนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ
มีคนมาขอความช่วยเหลือ ว่ามีบุคคลโดนแทงมาหาผม เพราะว่า
เขาโดนแทงมา แล้วก็คนที่มาส่งอะ เขาเอาลงรถปุ๊บเขาก็ขี่รถกลับ แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็ผมก็โทรเรียกปอเต็กตึ๊งมารับเอา มีมาคนเดียวคนแทงคนโดนแทงมา แล้วก็เขาก็ไม่ได้พูด
อะไรหรอกเขาก็ล้มฟุบคว่ำหน้าลงไปเลย ใช่เพราะว่าอีกสองคนเขามากับรถตำรวจ เขาไม่ได้มา
ด้วยกันเห็น มีแผลฉีกขาดหน้าท้องด้านขวา แล้วก็หลังจากนั้นก็เห็นไส้ ทะลักออกมา
ไส้ไหลออกมา ตอนนั้นที่เราเห็นว่าไส้ทะลักออกมาเราทำยังไงครับผม คือทำอะไรไม่ถูกครับก็ต้อง รอรถ กู้ภัยมันอย่างเดียว แล้วคนเจ็บครับไส้เขาทะลักออกมาเขาตัวตัวเขารู้ไหมครับว่าไส้เขา
รู้ครับเพราะว่าก็ต้องจับพริกเขาขึ้นมาไม่ให้ไส้มันโดนกับดินทรายอย่างนี้

ไม่มีอาการเลยอยู่แบบว่าในอาการมืนเมา
หลังจากนั้นปุ๊บก็มีผู้หญิงมาตบหน้าเขาจะหลับ
แล้วก็มาตบหน้าเขาไม่ให้เขาหลับ
ผมก็ห้าสิบห้าสิบอะครับ รอดครึ่งไม่รอดครึ่งอย่างเงี้ย เพราะว่าอาการสาหัสอยู่
ไม่มีเลือดครับ ไม่มีเลือดคือมันเป็นบาดแผลขาดฉีกขาดมาเลยไม่มีเลือดออก
เขาแทงมาจากที่อื่นกันแล้วเขาเลยวิ่งมาแล้วก็มีโดดมาขึ้นรถมอไซค์อีกคันหนึ่ง
เขาไม่ได้แทงตรงข้างป้อมเขาแทงคนละที่กัน
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราก็ไปคุยกับญาติของนายวิรุธ
คนที่เจ็บหนักถูกแทงจนไส้ไหลเนี่ยนะคะ ญาติบอกว่าคุณหมอผ่าตัดแล้วก็รอการฟื้นจากการผ่าตัดนะคะ
ยังไม่ได้ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานายวิรุธก็ไม่ได้เล่าเรื่องอะไรให้กับญาติฟัง
ส่วนคนเจ็บอีกสองคนญาติรับตัวออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพนขามก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบเส้นทางหลบหนีของผู้ก่อเหตุก็คาดว่าจะได้ตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีเร็วๆนี้ค่ะ